แล้วปีใหม่ผ่านมามันมีหลายเรื่องหลายราวให้ได้ติดตามกัน
โอ้โหวันแห่งการเปลี่ยนแปลงก็ว่าได้
เพราะว่าประเทศไทยของเรามีการรณรงค์เรื่องของการลดใช้ถุงพลาสติก

ตอนนี้ห่างสรรพสินค้าร้านค้า

คือทุกอย่างเนี่ยเขาไม่แจกถุงกันแล้ว
คือไปซื้อของมาเนี่ยถ้าคุณไม่เอาถุงมาคุณหิ้วกลับหอบกลับไปก็มี

ใช้ทุกวิถีทางนะ
ว่าไอเดียแต่ละคนนี่มันเจิดเลิศล้ำกันขนาดไหนคุณผู้ชม
ไปดูกันในโลกโซเชียลเขาแชร์กันมากมาย
คนแรกเนี่ยนี่หิ้วไปเลยเขาจะเรียก
อะไรดีตะกร้าหรือฉลอม อะไรอย่างนั้นเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องจักสานหัตถกรรม ตะกร้ากระบุง
ธรรมดาดิฉันถือบ่อยตะกร้าเนี่ย
หิ้วใส่กับข้าวกับปลา ไม่มีงู อันนี้น่าจะมีงูอยู่เนี่ย
เอากระสอบมาใส่ของที่ซื้อนี่บางคนไม่พอกระสอบนะเอาเป็นพวกรถเข็นปูนมาเลยอะ
หม้อซึ้งหม้อนึ่งอะไรก็เอามาหมดเลย
โอ้โหแต่ละคนไอเดียบันเจิดเลิศล้ำ
หม้อหายชามกะละมังก็คงเอามาใส่ได้สละมั้งเนี่ย
จริงนะไม่ว่าจะเป็นอะไรนะก็เอามาใส่ได้หมดแหละนะ
เพราะว่าทุกคนก็ร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวว่าฉันจะไม่ใช้ถุงพลาสติกแล้ว

แล้วมันมีสักคนไหมที่มันโดนจิตโดนใจคุณคุณชิสา
อะมีแน่นอนค่ะมาดูคุณคนนี้เขาช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยนี่เลย

มันเป็นเหมือนอุปกรณ์ดักปลา
ที่ตากที่ตากปลาตากหมูอะไรอย่างนี้ไหมที่แขวนแบบตาก
เวลาจะตาก ปลา อะไรอย่างนั้น เออตาก แดดเดียว
เออดิฉันว่า ใช่ ผมผมไม่ แน่ใจจริงๆ

คุณไปซื้อจากไหนก่อนคุณไปซื้อจากไหนมา
แล้วรู้จักวิธีการแบบว่าเอามาใส่ช่องแรกเป็นอะไรช่องสองใส่อะไรช่องสามใส่ของหนักไง
ต้องอยู่ด้านล่างเอาไว้ถ่วงน้ำหนักแล้วก็หิ้วสะพายกันแบบนี้
แล้วเขาแชร์กันนะท้ายที่สุดเขาตามหาว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร

เขาเป็นช่างแต่งหน้าไหม เป็นช่างแต่งหน้า
เก๋มากเลยค่ะไอเดียในการแต่งหน้าคุณคงบันเจิดมาก
เพราะว่าสังเกตได้จากการนำวัสดุอุปกรณ์มาใส่ของของคุณยังบันเจิดขนาดนี้

นั่นสิ คือคนที่เขาเป็นช่างแต่งหน้านะอุปกรณ์เขาเนี่ยจะมีการเก็บที่เป็นระเบียบ

พอเอามาซื้อของในมินิมาตรแบบนี้เขาก็มีวิธีการจัดเก็บต้องเป็นชั้นเป็นล็อก
เออก็คงจะ อย่างนั้น แบบ นี้เหมือนกันเออ ค่ะ
รักดีเก๋ไก่ดีแต่ว่าจริงก็ยังมีไอเดียอีกเยอะแยะมากมาย

ว่าอยากจะซื้อน้ำแข็งแต่ว่าไม่อยากใช้ถุงพลาสติกเลย

นี่ค่ะเป็นไอเดียที่ดี

คุณสามารถเอาน้ำแข็งร้อยกับเชือกฟาง
แล้วผูกที่แฮนด์รถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่กลับไปถึง
ลายค่ะเหลือแต่เชือกฟาง นี่เขาเป็นน้ำแข็งพวงคล้ายๆอารมณ์หมูพวงอย่างนั้นไหมคะ น่าจะคล้ายๆค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะที่คล้ายๆกันในการงดใช้ถุงพลาสติกดึกๆอยากทานน้ำเย็นนะคะก็เลยขี่จักรยานไปซื้อ
น้ำแข็ง ไม่อยากใช้เอง แล้วเขาไม่ให้ถุงพลาสติกทำไง
เพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวโลกร้อนช่วยโลกดีกว่า

หอบน้ำแข็งใส่ตะก้าหน้ารถ

หาที่เปียกหมดเลย น้ำแข็งละลาย
ละลายหมดอดเลยทำไมมันเย็น
ตอนขี่กลับบ้านตอนออกมายังร้อนอยู่เลย เอาเอาวิธีที่มันปฏิบัติได้จริงได้ไหม มีปฏิบัติได้จริง
ไม่ได้หมายว่าให้ซื้อแล้วทิ้งนะซื้อทีเดียวอะแล้วก็เอาไปใส่เอาไปกินกันหมดก็เอาลังเก่าแหละไปใช้ซ้ำ จริงๆแล้วเขาบอกว่าจุดประสงค์ของการที่ให้งดใช้ถุง
เวลาซื้อไปอะเมื่อคืนดิฉันไม่ได้หลับได้นอนเลยนะ
นั่งพับถุงพลาสติกที่บ้านที่มีอยู่เยอะมาก
เยอะจริงแล้วคุณก็สามารถแบบพับเล็กแล้วพกใส่กระเป๋า

อยู่ก็พูดโพ่งมาบอกดิฉันไม่ได้หลับเล่าให้ฟัง

ติก ไม่ได้พับคนเดียวด้วยนะ
คุณมีไอเดียไหมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีถุงพลาสติก
บางทีเราไม่ได้เอาไปเราจะพกอะไรกันไป
ผมว่ามันมีเยอะแยะมากมายอุปกรณ์นู่นนี่นั่น
ที่สามารถนำมาใช้แทนถุงพลาสติกได้

คุณมีอะไรคุณมีอะไร
บอกเลยเอาไปใช้รับรองมันมีแต่ประโยชน์

เข้าไปปุ๊บคุณจะซื้ออะไร
ถ้าคุณอยากดื่มน้ำอัดลมเหรอคะ

มันเป็นการกรองน้ำไปในตัวด้วย

ตั้งขึ้นมาก็สามารถรับสัญญาณทีวีได้ด้วย
แล้วที่สำคัญกว่านั้นตากหมูตากปลา

แล้วเวลาอยากกลับบ้านไม่อยากรถติดทำยังไงคะ

ก็บินไปไงใช้เป็นอุปกรณ์ในการช่วยบิน

ใครอยากทำก็ทำ ก็โอเคไหนขอดูนิดนึง
มันจะมีผลมงผลไม้อะไรต่างคุณก็เอาผล

เวียน เนี่ยค่ะ ซื้อเกลือสองบาทเนี่ยใส่มาน้ำตาล น้ำมัน เออกระเช้ามาเวียนได้ด้วยนะ เดี๋ยวคุณซื้อมาแล้วเหรอคะเนี่ย

อันนี้อันนี้ฮาแน่นอนอันนี้ฮา
ทำไม ค่ะอุ๊ยอะไรเนี่ย

กระเป๋าพวกกระเป๋าสารต่างจากวัสดุธรรมชาติ

เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงคะ เคยใช้แล้วอันนี้

ใส่น้ำลงไปแล้วมันไหลออกเลอะ